ต่อกันที่อีกหนึ่งคดีใหญ่นะคะหลายคนติดตามกันค่ะ
เป็นคดีที่นางสาวกู้ไก่นะคะอายุยี่สิบเก้าปีค่ะท้องเก้าเดือน
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านพักที่จังหวัดเพชรชบุรี
ตอนนี้คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาคือสามีค่ะ
แต่ว่าได้รับการประกันตัวออกไปนะคะ
และก่อนหน้านี้ค่ะทางครอบครัวได้ให้หมอปลามือปราบสัมภเวษี
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
พอทำพิธีเสร็จปุ๊บค่ะหมอปลาให้ข้อมูลด้วยนะคะ
บอกว่าสามารถสัมผัสได้ถึงวิญญาณของนางสาวกู้ไก่

นางสาวกุ๊กไก่มาบอกว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เกิดจากเรื่องชู้สาวเกิดจากเรื่องที่สามีตัวเองเนี่ย
ไปมีผู้หญิงอื่นและเกิดการทะเลาะกัน
จนนำมาสู่การยิงกัน
เธอไม่ได้ฆ่าตัวตายตามที่คำให้การของสามีบอกไว้นะคะ
แต่ทีนี้มันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นค่ะ
เพราะว่าข้อมูลที่หมอปลาให้
ว่าหมอปลาให้ข้อมูลเกิดจากความฝันนะ
ความฝันว่าสัมผัสได้ถึงวิญญาณของผู้เสียชีวิต
แต่ทีนี้มันไปตรงค่ะไปตรงกับข้อมูลของเพื่อน

ชื่อว่านางสวยเป็นเพื่อนสนิทของนางสาวกุ๊กไก่นี่แหละค่ะ
ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
นางสาวกู้ไก่มีปัญหาระหองระแหงกับนาย
ชัยราชวัฒน์เพ็งสว่างหรือป้อมผู้เป็นสามีและตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้
เกี่ยวกับเรื่องของเงินและความเจ้าชู้
และก่อนที่นางสาวกุ๊กไก่จะเสียชีวิตได้ยินมาว่าในป๋อมสามีเนี่ย
ไปทำผู้หญิงคนอื่นท้องไปแล้วและเตรียมพาเข้ามาอยู่ในบ้านเดียวกัน
ทั้งนี้เธอยังคงมั่นใจว่านางสาวกู้ไก่ไม่มีทางฆ่าตัวตายเด็ดขาดนะคะ
ฟังเสียงข้อมูลนี้จากเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตค่ะ เหมือนประมาณว่าไปทำผู้หญิงท้องห้าเดือนแล้วพ่อแม่เขาจะเอาเอาผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านเหมือนจะรับอะจะรับจะรับผู้หญิงคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านอีกคนนึงเราคิดว่าน้องเราไม่ได้ฆ่าตัวตาย พันเปอร์เซ็นต์เลย ครั้งแรกที่รับโทรศัพท์จากเพื่อนอะก็คือไม่คิดเลยว่าน้องฆ่าตัวตาย
คิดเลยว่าถามเพื่อนเลยว่ามันจริงเหรอมันไม่ใช่อะ
เพราะไอ้ไก่เป็นเด็กขี้ขลาดไก่เป็นเด็กที่แค่เห็นมีดมันก็กลัวแล้ว
เห็นมีดเห็นเลือดมันก็แทบจะเป็นลมแล้ว
แล้วนับภาษาอะไรให้คนไปจับปืนอะแล้วต้องปลดอะไรเขาเรียกปลดล็อกปลดไกลเหรอ
เป็นไปไม่ได้หรอกที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้
นอกจากนี้นะคะข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลที่ตำรวจอยากได้คือ
วันที่เกิดเหตุเป็นช่วงกลางคืนอะไรมันเกิดขึ้นบ้าง
คนที่ให้ข้อมูลนี้นะคะนอกจากให้กับตำรวจแล้ว
ให้กับทีมข่าวของเราด้วยเพราะทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามมานะคะ
ชื่อว่าในนุกในนุกคนนี้เป็นพยานคนสำคัญด้วย
เพราะว่าเป็นเพื่อนของในป๋อมในป๋อมซึ่งก็ตกเป็นผู้ต้องหาตอนนี้นะคะ
นุ๊กให้การแบบนี้ค่ะบอกว่าวันเกิดเหตุ
เขาได้ไปดื่มสังสรรค์ที่ร้านอาหารกับนายป๋อม
รวมถึงเพื่อนอีกหนึ่งคนสรุปว่ามีสามคน
พอร้านปิดปุ๊บก็เลยกลับมาที่บ้านในป๋อม
มานั่งดื่มเบียร์กันต่อแล้วก็เปิดเพลงฟัง
การดื่มเบียร์ครั้งนี้ดื่มบริเวณบ้าน
แต่ไม่ได้ดื่มในตัวบ้านนะคะก็คือสวนหน้าบ้าน
ก่อนที่นางสาวกุ๊กไก่ตื่นค่ะตื่นขึ้นกลางดึก
เดินออกมาหาพูดคุยอะไรบางอย่างกับในป๋อม
หลังจากนั้นก็เดินกลับเข้าบ้านไปด้วยกัน
หลังจากที่ในป๋อมเดินตามเข้าไปในบ้าน
เขาบอกสักพักเดียวเลยนะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเลยปั้ง
นุกตกใจค่ะเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น
รีบวิ่งเข้าไปดูไปพบว่านางสาวกู้ไก่เสียชีวิตแล้ว
นอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาส่วนในป๋อมยืนอยู่ตรงประตูบ้าน
ใกล้ใกล้กันนะคะเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเราค่ะ
เข้าไปที่บ้านในป๋อมแล้วหนึ่งครั้งแต่เขาไม่อยู่นะ
ทีมข่าวของเราเข้าไปอีกค่ะเข้าไปก็ไม่พบเจ้าตัวอีกนะคะ
คือเมื่อวานเนี่ยได้คุยกับคุณพ่อแต่วันนี้ไม่เจออีก
ไม่เจออีกทำยังไงล่ะโทรสิคะโทรไปสอบถาม
เขารับโทรศัพท์นะในป๋อมเนี่ยในป๋อมยืนยันว่าคืนวันเกิดเหตุ
นั่งดื่มเบียร์อยู่หน้าบ้านกับนายซูบินและนายนุก
จากนั้นนางสาวกู้ไก่เดินออกมาคุยด้วยแต่ตัวเขาเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าคุยอะไร
เพราะว่าช่วงนั้นดึกแล้วแล้วก็เมาแล้ว ก่อนที่นางสาวกู้ไก่จะเดินกลับเข้าไปในบ้าน
ตัวเองเดินตามเข้าไปในบ้านและช่วงที่เดินเข้าไปในบ้านปุ๊บ
เห็นปืนค่ะปืนวางอยู่บนโต๊ะส่วนนางสาวกู้ไก่
เดินเข้าไปในห้องนอนแล้วเข้าไปเล่นอยู่ในห้องนอน
จากนั้นเขาเดินเข้าไปในครัวค่ะช่วงที่เดินเข้าไปในครัวนั่นแหละ
ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตัวเขาเองก็ตกใจเหมือนกัน
นี่นายป๋อมบอกนะตัวเขาเองก็ตกใจเหมือนกัน
พอออกมาอ้าว เห็นภรรยาตัวเองนางสาวกู้ไก่เนี่ย
นอนเสียชีวิตอยู่บนโซฟาค่ะส่วนสาเหตุที่นางสาวกู้ไก่ต้องฆ่าตัวตาย
บอมบอกว่าในป๋อมบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน
นักข่าวยิงคำถามหนึ่งคำถามไปนะคะเพราะว่าช่วงที่มีการชนสูตรศพเบื้องต้นในจุดเกิดเหตุ
ลงความเห็นว่าไม่น่าจะใช่การฆ่าตัวตาย
เพราะว่าวิถีกระสุนมันไม่ใช่มันถูกยิงจากด้านบน
พอถามเรื่องนี้กับในป๋อมในป๋อมไม่ตอบค่ะ
แต่บอกเพียงสั้นว่าพี่ผมก็เป็นผู้สูญเสียเหมือนกันนะ
ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่าในป๋อมไปทำผู้หญิงคนอื่นท้อง
เตรียมจะพาเข้ามาอยู่ในบ้านด้วยกันเนี่ย
เจ้าตัวปฏิเสธไม่เป็นความจริงฟังเสียงจากโทรศัพท์เขาหน่อยค่ะ โอ้พี่รอดูได้เลยลองถ้าเกิดมีผู้หญิงท้องห้าเดือนอีกสี่เดือนก็คลอดแล้วดิพี่ อืม ก็รอดูอีกสี่เดือนเลยงั้นนะถ้าเกิดมันมันเป็นอย่างที่เขาว่าจริงอะ แล้วมันมีเหตุอะไรที่ว่าน้องเขาจะฆ่าตัวตายครับ
ส่วนความคืบหน้าของคดีนะคะเดิมทีค่ะผลการตรวจเขม่าวดินปืน
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีแจ้งว่าผลยังไม่ออก
เรื่องยังค้างอยู่ที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามค่ะตำรวจเปิดเผยข้อมูลออกมานิดนึงนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องของวิถีกระสุนในตัวผู้ตาย
ตามที่ตำรวจสพชะอำตรวจสอบเบื้องต้นพบแบบนี้ค่ะ
กระสุนถูกยิงจากบริเวณกลางศีรษะทะลุเข้ามาที่บริเวณท้ายถอย
ลักษณะคือเจาะยิงจากด้านบนแล้วมันมาออกที่ไทยทอยนะคะ
ซึ่งจากวิถีกระสุนแพทย์นิติเวชก็ชี้ชัดว่าลักษณะแบบนี้
มันไม่ใช่การฆ่าตัวตายซึ่งมันสวนทางค่ะ
สวนทางกับคำให้การของในป๋อมในตอนแรกเลยที่บอกกับตำรวจว่า
ภรรยาก็คือนางสาวกุ๊กไก่ อมปากกระบอกปืนแล้วก็ลั่นไก่
ฆ่าตัวตายรออย่างเดียวตอนนี้นะคะ
รอผลจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจเกี่ยวกับวิถีกระสุนค่ะ